เด็กชายวัยสิบสี่ที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ถูกควบคุมตัวไปที่สอนอปทุมวัน
เรามาดูความคืบหน้าทางคดีกันเลยก็แล้วกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากนี้
ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวเด็กชายวัยสิบสองผู้ก่อเหตุนะคะลงมาจากชั้นสอง
มีเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิตเดินประกบตามลงมาด้วยนะคะด้วยความที่ยังเป็นเด็กใช้คำว่าเด็กนะคะ
เพราะว่าอายุเพิ่งสิบสี่ยังไม่ได้ใช้คำว่าเป็นเยาวชน
ใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงิน ใส่แว่นตากางเกงสีน้ำตาลรองเท้าสีดำ
ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าก้มหน้าแล้วก็เดินลงมาเข้ารถตำรวจ
แล้วก็ไปที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะเพื่อยื่นไต่สวนการจับกลุ่ม
ยื่นผัดร้องการฝากขังและในใบคำร้องฝากขังได้ระบุว่า
ควรนำตัวเด็กชายวัยสิบสี่ไปสถาบันกรยาราชนครินทร์เพื่อทำการตรวจและบำบัดรักษา
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งห้าข้อหาค่ะ ข้อหาที่หนักที่สุดก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาพยายามฆ่า มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาต พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนจะมีข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่
อยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มนะคะ ต่อมาค่ะศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้พิจารณาแล้วนะคะ
เห็นว่าเด็กชายวัยสิบสี่ซึ่งเป็นผู้ต้องหาได้กระทำความผิดจริง
และพนักงานสอบสวนไม่ได้นำแพทย์ผู้ทำความเห็นมาให้ศาลได้สอบถามหรือไต่สวน
ว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือไม่ จึงยังไม่ยุติค่ะว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิตเวช
แต่จากการกระทำของผู้ต้องหาอาจเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่น
จึงเห็นควรให้ส่งตัวไปควบคุมไว้ที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน
โดยให้สถานพินิษฐ์ดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจของผู้ต้องหาเพิ่มเติม
ช่วงที่สารไต่สวนนะคะผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสี่ที่เป็นผู้ก่อเหตุเดินทางไปที่ศาลด้วย
คุณผู้ชมคะผู้ปกครองไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดค่ะ
ก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับที่อยู่ที่สอนอปทุมวันเนี่ย ปรากฏว่าพนักงานสอบสวน คือสอบปากคำไม่ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ที่ถูกคุมตัวมาที่สน.ปทุมวัน
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยถูกส่งตัวมาถึงตอนหนึ่งทุ่มนะครับเป็นพื้นที่ของสอนอท้องที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพที่เชี่ยวชาญเรื่องเด็กนะครับมีจิตแพทย์ มีแพทย์ โรงพยาบาลตำรวจมีอัยการมีตำรวจเข้ามาร่วมสอบปากคำ
ผ่านไปสี่ชั่วโมงจากหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่ม เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตั้งแต่นำตัวเด็กเข้าไปในห้องสอบนะครับก็ยังไม่ได้เริ่มสอบปากคำเลยนะฮะ
เนื่องจากเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้สภาพจิตใจไม่พร้อมที่จะให้การนะครับแพทย์ก็ประเมินแล้ว ต้องให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
เพื่อให้มีสภาพจิตใจที่พร้อมให้การแล้วก็จะสอบปากคำใหม่ในวันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้นะครับเมื่อคืนก็ให้นอนพักผ่อนในห้องสอบสวนของสน.ปทุมวัน
หลังจากนั้นเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทางทีมแพทย์ทางนักจิตวิทยาทางอายการ
ก็มาร่วมหารือกันเพื่อประเมินสภาพจิตใจแล้วก็อารมณ์ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
และตลอดการสอบสวนยังคงมีอาการหูแว่วอยู่ตลอดเวลา
เหมือนกับเชื่อว่ามีอาการ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่ามีอาการทางจิตเวช
และแพทย์ก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุยังไม่พร้อมในการให้ปากคำ
ตำรวจก็เลยนำความเห็นของแพทย์ประกอบคำร้องฝากขัง
ซึ่งหากภายหลังแพทย์ประเมินว่าสามารถสอบสวนได้
ก็จะไปสอบสวนตามกระบวนการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมคะเราขอให้น้ำหนักและให้ความสำคัญในการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เรามาดูกรณีของผู้ที่เสียชีวิตกันก่อนนะคะ
เป็นผู้หญิงสองท่านนะคะเป็นชาวเมียนมาท่านหนึ่งชาวจีนท่านหนึ่ง
คือวันนี้ค่ะญาติของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยค่ะ
เดินทางไปติดต่อขอรับร่างของผู้เสียชีวิต
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดในจังหวัดนนทบุรี
แต่ญาติของผู้เสียชีวิตชาวจีนยังไม่ได้เดินทางมานะคะ
ซึ่งแจ้งมาว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
คือตัวเลขผู้เสียชีวิตยังยืนยันอยู่ที่สองรายนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นหญิงชาวจีนนางสาวเจ้าอายุ
ถูกยิงที่ห้องน้ำชั้นเอ็มของห้าง
ส่วนอีกรายเป็นหญิงชาวเมียนมา เมยเมียว
ก็เสียชีวิตมาจากปอดและคั่วหัวใจฉีกขาด
ถูกกระสุนปืนทำลายสองท่านนี้นะคะที่เสียชีวิต
เมื่อช่วงเที่ยงญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา
ติดต่อขอรับร่างและปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่ายังอยู่ในอาการที่โศกเศร้า

เพื่อพูดคุยกับพนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

หลังจากนั้นค่ะญาตินิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาประกอบพิธีเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เคลื่อนร่างทางญาตินั้นได้จุดทูบ
บูชาพระพุทธรูปของทางโรงพยาบาลด้วย
แล้วก็นำหีบศพนะคะ
ซึ่งที่ฝาหีบเนี่ยมีข้อความพิมพ์ลงในกระดาษติดเอาไว้
ระบุว่า หีบศพมอบโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อุทิศให้กายสังขารเทวดาประจำตัว
และเจ้ากรรมในเวรทุกภพชาติ
เจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นรถกู้ภัยค่ะ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดผาสุกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพื่อนร่วมงานญาติของผู้เสียชีวิต
ยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้ามากนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็พยายามที่จะพูดคุยกับนักข่าวแล้วค่ะ
แต่อาจจะด้วยการสื่อสารอาจจะไม่ถนัดมากนักนะคะ
แต่ลองดูบรรยากาศสักเล็กน้อยค่ะ เรายืนยันเราเราจะเรียกร้องความเป็นธรรมไหมฮะ ให้กับคนที่เสียชีวิตไปอะครับเราเราเราอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมหรือหรือฟ้องร้องทางคดีอะไรบ้างไหมครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิงชาวจีนน่ะนะคะ
ญาติได้แจ้งมาทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าวันนี้ญาติจะยังไม่เข้าไปรับร่างของผู้เสียชีวิต
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้จริงแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยค่ะ
ว่าจะมารับร่างของผู้เสียชีวิตเมื่อไหร่
ซึ่งทางสถาบันจะรักษาร่างเอาไว้ได้สามสิบวันนะคะ